สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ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
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกคือเรื่องคือเรื่องของ
เขามีการแชร์ออกมาว่ามีดาราฟอร์ฟันเนี่ย
ไปเหมือนแบบให้เจลลี่ผู้หญิงคนหนึ่งกิน
คือผู้หญิงคนนั้นมากับทางรุ่นพี่ผู้ชาย
นะฮะแล้วก็เนี่ยไปเจอกับทางคุณคุณฟอร์ฟันคนนี้
แล้วก็ได้มีการนั่งนี่นี่อ่านให้จบนะคะ

แล้วก็เตือนไปผู้หญิงเนี่ยนะฮะบอกเวลาไปรังไปไหนมาไหนเนี่ยนะเห็นไหม
เขาบอกเข้าไปกับรุ่นพี่ที่รู้จักหนูสนิทสนมกับดาราคนนี้มาก

สักพักนึงเนี่ยก็รู้สึกดีนะ
เขาก็ตลกดีเป็นดาราไม่ถือตัวเฟลลี่ด้วย
จากนั้นไม่นานดาราคนนั้นก็ให้หนูกินเจลลี่
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเจลลี่จากแคลิฟอร์เนีย

อันนี้กำลังหาอยู่กำลังจะเดี๋ยวจะอ่านอยู่ นี่นี่

หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะมาให้กัญชาเราจริง

ก็เอาเจลล้างมือเนี่ยมาบีบใส่มือทุกคน

สักพักหนึ่งเขาสองคนเหมือนให้สัญญาณกัน
เพื่อออกไปสูบอะไรกันก็ไม่รู้ข้างนอกร้าน

หลังจากนั้นไม่นานดาราคนนั้นก็กลับเข้ามา

ถามว่าหนูหิวน้ำไหมอยากกินน้ำอะไรหวาน

พอเขาถามว่าพอถามปุ๊บเนี่ยหนูก็มึนหัวเลย

หัวใจเต้นแรงมากเหมือนจะหลุดออกมาจากอก
หนูรู้ตัวเองว่าตัวเองโดนมอมยาแน่

เขาสองคนพยายามห้ามไม่ให้โทรแต่หนูก็ไม่ยอม
หนูพยายามขอความช่วยเหลือ

ที่จะห้ามนะเขาพยายามห้ามไม่ให้โทร

เมาก็อย่าไประรานโต๊ะอื่นเขา
คือตอนนั้นหนูไม่ไหวแล้วหัวใจก็เต้นเร็วแรงมาก

หนูให้เขาเรียกรถพยาบาลไม่มีใครเรียกให้หนู

ไปโรงพยาบาลคือเรียกเรียกแกรปมานะฮะ

ซึ่งหนูก็ไม่ทราบว่าที่ไหนหนูแข็งใจบอกให้พี่
เปลี่ยนจุดหมายให้ไปส่งอยู่ที่โรงพยาบาล

คือเขาบอกว่าเนี่ยอยู่ข้างหน้าอีกสองกิโลเมตร

ขออ่านกรณีฟอยวันนี้ออกมายืนยัน
ได้ไหมพี่หนุ่มหรือเป็นหน้าที่คุณป่ะคุณจะต้องอ่านไหม

อันนี้คือต้นเหตุหลังจากนั้นวันนี้เนี่ย
ผมได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับคุณฟลอย
แล้วคนก็เอาไปแชร์กันเนี่ยแหละว่าคุยกับฟรอยคุยกับฟรอยน่ะ
เพราะวันนี้ในกรุ๊ปของหนูเขาบอกว่าเนี่ย

ฟอร์ฟันคือใครหนูก็เข้าไปอ่านใช่ไหมจนเขาบอกอ๋อใช่เพราะคนดูเลยพี่หนุ่มเฉลยแล้ว สรุปวันนี้ไอ้ฟอยโทรศัพท์มาคุยกับคุณว่ายังไงบ้าง

คุยอยู่คนเดียวเขานั่งอยู่คนเดียวแล้วปรากฏว่าระหว่างที่
เขานั่งอยู่เนี่ยน้องผู้ชายคนนี้พาผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาที่ร้าน
แล้วก็เจอเขาหลังจากนั้นเนี่ยก็มานั่งคุยกับเขาที่โต๊ะ
เขาก็เลยเออไหนมานั่งแล้วก็นั่งกันไปเลยกันแล้วกัน

มีขนมเนี่ยนะฮะมาวางไว้อยู่เยอะแยะไปเลย

พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ต่างคนต่างกินนู่นนี่นั่นกัน
บนโต๊ะอาหารอันนั้นมีขนมมีอะไรก็กินกัน
ฟลอยบอกฟลอยเนี่ยไม่ได้มีการยื่น
นะฮะไม่มีการยื่นเจลลี่ให้เลย
ก็ไม่รู้ว่าน้องคนนี้ทำไมถึงบอกว่าเขายื่นให้
เขาก็งงอยู่เหมือนกันเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
จนสุดท้ายน้องเนี่ยอยู่ดีก็มีอาการเหมือน
ใจวิวใจละลัวแล้วก็แบบว่าหน้ามืดจะเป็นลม

เขากับเพื่อนก็ออกไปรุ่นน้องคนนี้ก็ออกไปข้างนอก

หลังจากนั้นเขาก็กลับเข้ามาที่ร้าน

น้องน้องเอาหวานหวานไปกินไหมเพราะน้องจะเป็นลม
น้องก็ไม่กินแล้วบอกให้คนโต๊ะข้างช่วย
เขาก็บอกเออใจเย็นใจเย็นเหมือนกับมันเริ่มจะแบบ

เสร็จสักพักนึงเนี่ยทางรุ่นน้องของเขา
ที่ไปเจอเขาที่ร้านเนี่ยก็เลย
เรียกเรียกแกรปหรือเรียกอะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วก็พาน้องขึ้นรถแล้วก็ไปหาหมอกัน

เขาบอกอย่างนั้นนะทุกอย่างมันจบอยู่แค่นี้
ซึ่งเขาบอกว่าโอเคล่ะพูดถึงเยลลี่ก่อน
เยลลี่อย่างเมื่อกี้ถ้าสมมุติเราดูจากซอง
เคยลองแล้วอันนี้คือมาจากส่วนใหญ่ก็จะต้องซื้อจากเมืองนอก
มันเป็นเยลลี่กัญชาถ้ากินแล้วมันจะทำให้รีแลกซ์
มันจะทำให้แบบว่าเหมือนเหมือนจะนอนหลับ
คือสมมุติมันบางทีมันจะเป็นกัมมี่สำหรับตอนนอนหลับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอ้เนี้ยมันจะช่วยได้จริงแล้ว
แล้วก็จริงแล้วเขาก็พูดมาอย่างนี้พี่หนุ่ม

เยลลี่นั้นที่นำมาเป็นขนมที่ซื้อมาตอนไปเที่ยวต่างประเทศ
แล้วก็นำมาแบ่งให้กินเท่านั้นเขาว่าอย่างนั้น

ใครบอกปอยบอกอย่างนี้เหรอไม่ใช่
ปอยก็ไม่ได้พูดแบบนี้ เขาว่า
ฟอยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนแบบ
เอาขนมขึ้นบนโต๊ะเนี่ยคือมีขนมวางอยู่เต็มไปหมดเลย
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เขาไม่ได้เป็นคนเอาเข้ามา
เขาก็บอกเขามีขนมเขาก็มาวางทุกคนก็มีมาวาง
กองกลางแหละ เหมือนเป็นกองกลางอะอะไรอย่างนั้นอะ
แต่เมื่อกี้จากดูภาพวงจรปิดน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเข้ามา
กับรุ่นพี่ซึ่งมันก็เป็นไปได้อย่างที่พี่พูด

แล้วก็มาเจอเออตามภาพมันก็เป็นแบบนั้นนะ

ซึ่งตอนนี้ตัวน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย

เป็นเด็กฝึกงานของห้างห้างหนึ่ง

แล้วก็จุดที่เขาพัก
ถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยก็พักที่อยู่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง
ซึ่งเหมือนกับทางทางที่ทำงานเขา
เหมือนกับจัดหาไว้ให้หรือสักอย่างไม่แน่ใจนะ
แต่ว่าเท่าที่รู้มาคือน้องก็ไปถึงโรงพยาบาล
โดยการที่อยู่บนรถเนี่ยก็โทรคุยกับคุณพ่อตลอด แต่ไอ้ประเด็นที่น้องเขามีอาการแบบนี้ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกินไอ้ตัวนี้ก็ได้
แต่ทีนี้เราจะไปบอกว่า มันก็คงเออก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เนี่ยแต่ทางไทยรัฐเขาก็มีการลง
ทางไทยรัฐเขาก็มีการลงว่าเหมือนเหมือนสิ่งหนึ่ง

เขาบอกว่าให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะฮะ
ทางโทรศัพท์เขาคุยกับผม ทางไทยรัฐไม่ได้ให้เครดิตเขาด้วย ก็ใช่ไง เหรอฮะ
รับว่าเกิดเหตุการณ์ที่ร้านอาหารจริง

ไม่ได้มีการนัดแนะกันอย่างใด
แต่บังเอิญเจอน้องนักศึกษาฝึกงานคนนี้
ก็รู้จักกันอย่างที่พี่พูดเป็นรุ่นพี่ผู้ชายของน้อง

เป็นขนมที่ซื้อมาตอนไปเที่ยวต่างประเทศ
เพราะแน่นอนถ้าสมมุติเป็นเยลลี่เยลลี่ตัวนั้นน่ะ
เมืองไทยไม่มีขายต้องไปซื้อจากอเมริกาอยู่แล้วอะ
แล้วก็ส่วนเยลลี่ก็อย่างที่บอกว่า
ไม่ได้บังคับให้กินนำมาแบ่งกันกินเท่านั้น

ได้รับว่าจ้างไว้จากข่าวที่ออกไปเนี่ย
ก็จะฟ้องร้องตามกฎหมายเหมือนกัน

ก็คือฟ้องน้องในฐานที่

คือฟรอยด์เนี่ยมันบอกว่า

วันนี้มันมีผลกระทบมาถึงตัวมัน

เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร

มีการดำเนินการทางคดีกลับ

พอน้องเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจำดาราได้ไง
จำได้คนเดียวนอกนั้นก็มึนอะไรแบบนี้ ใช่ก็คิดว่าจำได้

คือตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนึกออกไหม
แต่ตอนนี้น้องผู้หญิงเขาแจ้งความแล้วถูกไหมคะ?

ดังนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเข้าสู่กระบวนการสอบสวน

ว่ามีสารอะไรในร่างกายน้องไหมอะไรอย่างนี้

ก็ทางฟลอยกับทางรุ่นพี่คนนั้นรุ่นน้องของฟลอยคนนั้นเนี่ยก็ ต้องไป
ก็ต้องให้ปากคำกับตำรวจ

ถ้าเกิดในกรณีนี้มันก็ต้องมีใครถูกใครผิดถูกไหมค
ถ้าเกิดน้องเขาพูดเขาผิดก็เท่ากับแจ้งความเท็จถูกไหมคะ

ให้สัมภาษณ์พี่หนุ่มว่าก็งงเหมือนกันว่าเรื่องนี้มาเกี่ยวอะไรกับไอ้ฟอยได้ยังไง

ขนมบนโต๊ะวันเกิดเหตุเนี่ยแหละเป็นขนมที่ตนไปเที่ยวมา
แล้วเอามากินด้วยกันที่ร้าน

ไม่ใช่โรงพยาบาลไม่ทราบว่าใครเป็นคนปักหมุด
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตนได้รับผลกระทบกับหน้าที่การงานทางอีเวนต์

สุดท้ายอีเวนต์ก็แคนเซิลงานเขา

ยืนยันจะมีการดำเนินการทางกฎหมาย
ย้ำไม่ได้ยื่นอะไรให้น้องเขากิน

หรือไม่ได้ไปกับน้องเขา

อย่างที่พี่หนุ่มบอกเขาก็สัมภาษณ์รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เนี่ยแหละ
ทีนี้คุณคุณมดดำเนี่ยคุณคิดว่ายังไง

มาจากเมืองนอกแล้วก็มากินรวมกัน แต่ซึ่งไม่รู้ใครซื้อด้วย

ลองดูแบบกินอะไรแบบเปรี้ยวหวานมันจะทำให้ดีขึ้นไหม

แต่เขาไม่รู้ว่าไม่ใช่แต่เขาไม่รู้ว่าอันนั้นของใครไง
ซึ่งเขาก็พูดไงอย่างที่พี่หนุ่มว่าวันเกิดเหตุน่ะ
ก็คือร่วมโต๊ะกันเพราะสนิทกับอีกคนนึง
แต่ไม่ได้นัดกันสั่งอาหารมากินกันตามปกติ
จากนั้นน้องนักศึกษาก็บอกมีอาการมึนหัว

บอกว่าอาการมึนหัวเหมือนจะเป็นลมเนี่ย

คิดว่าน้องเหนื่อยมาเพราะว่ามาจากข้างนอก
ถึงถามว่ากินอะไรหวานไหม ซึ่ง อ๋อไปได้

เวลาเอากัญชาให้คนกินหรือคนที่เมากัญชา
มันก็ต้องการของหวานต้องการน้ำเหมือนกัน

แต่อันนี้ฟรอยมันบอกว่าน้องเขามีอาการแบบนี้เกิดขึ้น
ก่อนที่เขาจะเดินออกไปสูบบุหรี่ข้างนอก
แล้วทีนี้พอเดินกลับเข้ามา
ฟรอยก็เลยถามว่าเออเห็นเวียนหัวจะเป็นลมอะไรอย่างนี้
จะเอาน้ำหวานหรืออะไรมากินไหม

เพราะว่าอาการเนี่ยที่ฟอยบอกนะที่ครูสัมภาษณ์เนี่ย
เขาบอกว่าตัวเขาเองออกไป
คือเหตุการณ์ที่น้องมีอาการแบบนี้มันเกิดก่อนที่เขาจะเดินออกไปข้างนอก

แล้วเหมือนน้องเนี่ยพยายามไปขอให้โต๊ะข้างช่วยอะไรอย่างนี้

ก็คิดว่าแบบจะเป็นแบบฮีสโตรกหรือเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนั้น
แต่ก็ถือว่าเด็กผู้หญิงก็ถือมีสติดีเหมือนกัน

เออเขาก็ไปถึงโรงพยาบาล
เพราะเวลากัญชาคนมันแพ้มันแพ้จริงนะ

คนมันแพ้ถึงบอกว่าใครจะใช้กัญชากรุณาไปให้หมอเช็ค

ถูกคุณไปอเมริกาที่เขาขายตามร้านสะดวกซื้อ
คือเขาขายแบบถูกกฎหมายที่นั่นอยู่แล้ว
สวิสน่ะเป็นช็อกโกแลตก็มีเป็นเยลลี่ก็มี
คือกาแฟเครื่องดื่มชูกำลังเป็นคานาบิสหมด

เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนที่จะใช้น้ำมันกัญชาหรืออะไรเกี่ยวกับกัญชาคุณต้องตรวจก่อนไง
ไม่ใช่แบบอยู่ดีทุกคนบอกว่าหยอดหยอดแล้วดีหยอดดี
หยอดแล้วมันส่งผลร้ายก็เยอะนะ

แน่นอนว่าเยลลี่เป็นกัญชา

นี่ไงแต่ขนมกัญชาแน่นอน

แต่ไม่รู้เป็นของใครเขาบอกแต่ละคนก็เอาขนมมาวางตรงนั้น

เดี๋ยวต้องหาพี่หนุ่มเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า
ต้องให้เพื่อนซื้อจากอเมริกาหรืออะไรอย่างนี้

วิจักรวันประสิทธิ์อายุสามสิบสี่ปีซึ่งเป็นสามีที่อยู่กินกันมาประมาณสักสามปีเนี่ย

พอหลังจากถูกลอตเตอรี่เสร็จปุ๊บก็ไปลงบันทึกไว้ที่
เป็นหลักฐานนะคะที่สพพระประแดงพร้อมกับเซ็นลายมือชื่อของตนแล้วก็แฟนไว้ที่ด้านหลัง

นางสาวพรธิดาก็ให้การบอกว่าพอวันรุ่งขึ้นก็เกิดมีปากเสียงกัน
เพราะว่านายวิจักรเนี่ยบอกว่าจะแบ่งให้ตนแค่สองล้านทั้งที่ตกลงกันไว้ว่าจะแบ่งคนละสามล้าน
โดยนายวิจักรก็ระบุบอกว่าอยากได้ไปฟ้องเอาแล้วก็ออกไปจากห้องพักทันที
ตนเองก็เลยเข้าไปแจ้งความเพื่อจะให้ระงับไม่ให้นายวิจักรเนี่ยนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็สัมภาษณ์ในวิจักรวันประสิทธิ์ก็บอกว่า
เป็นเรื่องเข้าใจกันผิดตนเนี่ยไม่ได้เชิดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมูลค่าหกล้านบาทไป
ตามที่นางสาวพรธิดาเข้าไปแจ้งความ
แต่ตอนนั้นเนี่ยมีปากเสียงกัน
ก็เลยออกจากบ้านไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ

ตอนนี้ยังคุยกันอยู่ยังไม่ได้ข้อสรุป

แต่อันนี้เขาบอกว่าไม่แต่แฟนออกมาพูดตลกกว่าเธอ
แฟนก็บอกว่าที่หนีไปเนี่ยเพราะหน่อย

ก็เลยต้องแบบว่าน้อยอกน้อยใจก็เลยต้องเอาไปก่อน

แต่อยากรู้ว่าเงินที่ซื้อเป็นเงินใคร

คือที่ผัวหนีเอาง่ายขอขอพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยนะ
ที่ผัวหนีเนี่ยก็ตลกเพราะว่าหนีไปเพราะทะเลาะกันเฉย

คืนดีกันแล้วรักกลับมารักกันเหมือนเดิมแล้ว

ทำไมจะมาคิดว่าเขาจะชิ่งเงิน
นี่อันนี้คืออัปเดตล่าสุด
ไปฟังเสียงเขาซะหน่อย ตกลงกับน้องเขาอย่างนี้ว่า เราจะให้เขาสองล้านอย่างนี้นะแล้วก็สร้างบ้านให้แม่จบเอาเรื่องแม่เราให้เรียบร้อยก่อนแล้วญาติพี่น้อง

ใช่มันมันมันคุยกันสาม
มาคุยกันแล้วมันไม่ลงตัว

เขาจะเอาไปสี่ล้านซื้อบ้าน

ก็บอกให้หนูไปอยู่ด้วยนี่แหละ แต่หนูก็อยากได้ครึ่งหนึ่ง
เพราะเราตกลงกันไว้ตามตามนี้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ แล้วก็ก็คุยคุยกันมาเรื่อยๆ
เขาก็คุยคุยพยายามที่จะให้หนูเข้าใจเขาด้วย
ว่าเขาไม่ได้เอาเปรียบนะที่เขาได้ไปเยอะกว่า

ซื้อรถซื้อบ้านไม่ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ
นะฮะก็คืออย่างที่บอกผู้หญิงกับผู้ชายออกมาพร้อมกัน
แต่ณบัตรนาวเนี่ยรักกันแล้วนะกลับมาเคลียร์กันแล้วนะ

ล่าสุดประเด็นที่เกิดขึ้นมันมีผู้หญิงคนหนึ่ง
อ้างว่าตัวเองนั้น เป็นเมีย แล้วก็โทรศัพท์ไปหาทนายเดชา เป็น เมีย โอ้โห

แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมาย

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเขาบอกเลยบอกว่า
เขาอยากจะดำเนินคดีตามกฎหมายเอาผิดกับนางสาวพรธิดา
ที่บอกว่าเป็นเมียอีกคนนึง
นะครับหลังจากต้องการเงินจำนวนสามล้านบาท

เงินรางวัลหนึ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจำนวนหกล้านบาทนั้น

เอ้าแล้วมาจากไหนอยู่ดีมีตัวละครบอกเป็น

สามีไม่สามารถนำไปให้กับหญิงอื่นได้
แล้วก็จะเข้าแจ้งความเอาผิดกับหญิงสาวคนดังกล่าว

หมายถึงว่าทั้งหมดจะจบลงได้ก็ต้องเอาหกล้านเนี่ยหารสาม
เนื่องจากคนที่ออกมาชื่ออะไรนะนางสาวอะไรนะ

ไก่นามสมมุติ ไก่บอกเป็นเมียแต่งงานกันมาก่อน
ใช่ ส่วนผู้หญิงที่เขาไปแจ้งความบอกว่านี่คือชู
พรธิดาพรธิดาพรธิดาเนี่ยบอกว่าเป็นชู้

คือวิจักรเนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อลอตเตอรี่มางวดก่อนนู้น
แล้วถูกได้เงินรางวัลสามพันกว่าบาทสามตัว
เขาก็เลยแบบเอาเงินเนี่ยที่ไปขึ้นเนี่ย
ไปซื้ออันใหม่มาก็คือเป็นเลขนี้แหละ
ตอนแรกเขาอยากได้เลขนี้ปรากฏแฟนเขาบอกเขาฝันเลขนี้
คือน้องผู้หญิงคนนี้ฝันเลขนี้
หลังจากนั้นก็เลยไปซื้อด้วยกันก็ถูก
แต่ลอตเตอรี่เนี่ยอยู่กับฝ่ายชายคือวิจักร

ผู้ชายเนี่ยก็เอาไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานว่าเป็นของเขา
หลังจากนั้นผู้หญิงเนี่ยก็ไปปรึกษาญาติ
แล้วพอหลังจากนั้นปรากฏว่าผู้หญิงก็มาเซ็นชื่อด้านหลังของลอตเตอรี่

เขาก็เลยไปเซ็นเพราะว่าญาติบอกให้ไปเซ็นไว้เดี๋ยวจะมีปัญหา
เขาก็เลยไปเซ็นด้านหลังลอตเตอรี่อันนี้ที่หลัง

ฉันเซ็นตอนที่พอดีฉันไปถามญาติที่อยู่ข้างห้องมา

เพราะว่าทางวิจักรบอกว่าจะให้สองล้าน

แต่ตอนนี้ก็แฮงให้ผู้หญิงคนนี้สองล้านเหมือนเดิม

อยู่ดีเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีญาติโทรมาหาน้องผู้หญิงคนนี้เลย อืม
พอถูกปุ๊บเนี่ยญาติโทมใหญ่เลย

อยู่ดีแบบมีเมียตัวจริงโทรมาว่ะยังไง
ฉันจะเอาด้วยหารสามว่ะ ฉัน ชอบ ตรงนี้แหละแล้วพอที่ พอ
ธิดาเขารู้ไหมว่าจริงผู้ชายมีภรรยาอยู่แล้ว

คือเขาอยู่กินกันแบบไม่ได้แบบจดทะเบียนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ทีนี้ก็ต้องไปดูก่อนว่าคนที่โทรมาเนี่ยลวงหรือเปล่า
ลวงหรือเปล่าก็ต้องดูถูกไหมอาจจะลวงก็ได้
แต่ถ้าเกิดเป็นจริงก็บันเทิงเหมือนกัน

เกิดมันอะไรรู้ไหมมันมีความคล้ายคลึงคืออะไรรู้ไหม
ที่สามีบอกว่าโอเคล่ะให้แค่สองล้านให้กับอีกคนนึง

แสดงว่าถ้าให้สองล้านอีกสี่ล้านก็คือจะต้องไปแบ่งอีกคนนึงจริง

แต่ตัวเมียที่เขาบอกเขาอ้างตัวว่าเป็นเมียที่แท้จริง
ที่โทรมาบอกว่าฉันต้องการส่วนแบ่ง
เพราะสามีฉันเนี่ยถูกจดทะเบียนสมรสกับฉัน
ไม่มีสิทธิ์เอาเงินทุกอย่างไปให้กับอื่นใช่แต่ไปซื้อด้วยกันไงแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ได้จบเพราะนามสกุลคนละนามสกุลแต่เขาซื้อพร้อมกับคนนี้
แต่ก็มีชื่อสลักหลังฉันว่ายังไงก็ต้องได้
เอาล่ะตอนนี้บอกเลยบันเทิงถ้ามีตัวตนจริงนะโคตรบันเทิง

นั่นน่ะสิมันเกี่ยวเหรอ

จริงถ้าสมมุติเขาบอกแบ่งสามสาม ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องไปถามทนายผมก็ไม่รู้เหมือนกัน

อุ้ยอันนั้นก็ยังบันเทิงอยู่เลยนะ
นั้นก็ยังแบบว่าเอ้าแต่ไปที่กะบินบุรีอีกหน่อยไหมฮะ
ที่จังหวัดปราจินบุรีเนี่ยได้รับแจ้งจากประชาชน
ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ในป่าสาธารณะในโคกสว่างหมู่เจ็ด
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีเนี่ย

แล้วก็พยายามออกไปค้นหาเนี่ยหลังจากที่ได้รับแจ้งเนี่ยฮะ
จึงให้รถสายตรวจยี่สิบลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ย

ระหว่างบ้านตรอกปลาไหลแล้วก็บ้านเขากระแตนะ
ก่อนถึงวันวัดโคกสว่างเนี่ย
ข้างทางฝั่งขวามือเนี่ยมันก็จะเป็นป่ารกทึบพี่หนุ่ม
ข้างทางเนี่ยพบเศษซากสารเจ้าที่เจ้าทางอย่างนี้เลยคุณ
เป็นที่ทิ้งสารอะนึกออกที่ทิ้งสารออกไหมนะ
คนก็จะมาทิ้งสารเก่าผุพัง

เป็นแนวยาวที่น่าสะพรึงกลัวมากเลยล่ะ

ทุกวันนี้มีทั้งองค์เทพพระพุทธรูปองค์เทพพญานาค
รูปปั้นตายายกุมารทองทั้งหลายที่แตกหัก
คนก็จะถือว่าให้ออกจากบ้านแล้วไปทิ้งไว้ตามตรงนี้
นางหนูเนี่ยชาวบ้านโคกสว่างเนี่ย
เป็นคนที่ได้ยินเสียงเด็กร้อง
เป็นคนที่โทรไปแจ้งกับตำรวจนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงจุดปุ๊บ

ก็ถึงกับอึ้งฮะ เพราะบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นป่าทึบรกร้าง ทำไมฮะ
แล้วก็อาจจะมีงูพิษอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก

จากนี้ยังเป็นที่ตั้งสารเพียงตา
มีต้นโพขึ้นปกคลุมเนี่ยฮะมักจะเห็นชาวบ้านเนี่ยพบสิ่งอาถรรพ์มาแล้วหลายลาย
ส่วนหญิงสาวที่บอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องมาห้าคืนห้าวันเนี่ย

ก็เงียบหายไปเลยว่ะโดยไม่ยอมพูดอะไร
ซ้ำยังคงขี่จักรยานเนี่ยออกมาตามหาเสียงเด็กร้องอย่างไม่ลดละนะฮะ
ผู้สื่อข่าวทางไทยรัฐทีวีได้ไปพบกับหมอเริง

หมอเริงเป็นหมอดูแล้วก็ร่างทรง
ชื่อดังนะฮะของบ้านโคกสว่างเนี่ยโดยกล่าวว่า
ทีตรงนี้เป็นที่ตั้งสารเก่าอยู่ใต้ต้นโพ
มักจะมีชาวบ้านพบเห็นสิ่งที่เป็นอาถรรพ์
กลางคืนช่วงก่อนวันพระเนี่ยจะมีแสงสว่าง

ขอกลืนน้ำลายก่อนเพราะมันเหนื่อยในการอ่าน

ยังเห็นเนี่ยผู้หญิงสาวเนี่ย
ผมยาวนุ่งขาวห่มขาวเดินข้ามถนน
ออกมาจากต้นโพอีกฝั่ง
บางทีก็มีผู้ชายยืนกวักมือเรียกให้หยุดรถ

เพราะฉะนั้นจนเป็นที่น่ากลัวหวาดระแวงกับผู้ผ่านไปผ่านมา
ส่วนที่มีชาวบ้านนะฮะได้ยินเสียงเด็กร้องช่วงข้ามวันข้ามคืนมานาน สี่ถึงห้า วันเนี่ย
เป็นเสียงเด็กอายุประมาณสี่ถึงห้าขวบฮะ
และยังมีเสียงผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงคุยกันอยู่ด้วย
ถ้าเป็นคนก็น่าจะตายไปแล้วล่ะ

นำสารเพียงตามาทิ้งไว้หน้าศาลเนี่ย

แต่ทุกวันนี้หายไปแล้วไม่เห็นแล้ว

ไปพิสูจน์ได้ล่ะตกลงอาจจะมีคนเอาเด็กมาทิ้งหรือเปล่า

เข้าไปถ้าเด็กทิ้งก็คงตายแล้วมั้งห้าวันห้าคืนอะ

แรกครูวาของฉันเนี่ยฉันติดตามอยู่

แล้วผัวไม่รู้ว่าเป็นกะเทยได้ยังไง

ประเด็นที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากที่มีเพจหนึ่งเนี่ย
เขาเอาเรื่องของครูวากับชายหนุ่มคนหนึ่ง

ทีนี้กริจเนี่ยก็มาเจอครูวาแล้วก็คบหากันอยู่ประมาณสักสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนประมาณอย่างนี้
หลังจากนั้นก็ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านโดยที่กฤษไม่เคยรู้มาก่อนว่าครูวานั้น เฉาะไปแล้ว

เวลาที่สิ้นเดือนปุ๊บเนี่ยกริจเขาต้องผ่อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต้องจ่ายพวกค่าอินเทอร์เน็ตค่าอะไรค่าบ้านอะไร

ปรากฏว่าหลังจากนั้นผ่านไปเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยก็คือมันมีพวก
เขามาทวง หนี้ มาทวงหนี้ ว่ารถเนี่ยยังไม่ได้จ่ายนะ ความมันก็เลยแตก อืม
หลังจากนั้นก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกับครูวาเนี่ยแหละฮะ
แล้วครูวาก็ออกจากบ้านไป หลังจากนั้นเขาก็ไปคุยกับพ่อของเขาอืม
ปรากฏว่าทองสามบาทของพ่อหายไปสองบาทของเขาหายไป
มีเงินจำนวนนึงหายไปเขาก็พยายามตามหาว่าเอ๊ะ
ผู้หญิงคนนี้หายไปไหนแล้วคือคนที่เขาอยู่
เขาคนที่เขารักเนี่ยหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มีการไปตามหา
ไปดูนู่นนี่นั่นสรุปยังไงก็ไม่เจอไปพิมพ์ชื่อว่านางสาวนี่นี่ก็ไม่เจอ
ไม่เจอนางนี้ก็ไม่เจอคุณครูจริงไหมก่อนฮะ
คุณครูจริงไหม เขาเป็นครูจริง เขาไม่ใช่ครู
ก็นี่ไง เดี๋ยวก่อนเราบอกไม่ได้แต่เขายืนยันว่าเขาเป็นครู
ก็เขาบอกไม่ใช่ครู แต่เขายืนยันกับผมว่าเขาเป็นครู
ผมถามผมคุยกับเขามาแล้ว เสร็จ ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าอ๋อ
ผู้ชายคนนี้คือคือกริจเนี่ย ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
เขาก็จะไปส่งขึ้นรถไฟฟ้าไปให้ไปโรงเรียนเพราะเขาก็จะแต่งชุดครู
กำลังสอนหนังสืออยู่ นั่งกินข้าวอยู่ที่ร้าน อืม
นั่งกินข้าวที่ร้านไปไหนก็ไม่เคยเห็นเราสอนอยู่ในโรงเรียน

นั่งอยู่ในร้านบ้าง แต่แต่แต่ชุดนี้ไป เสร็จปุ๊บกริดรักวามาก ไงก็ฉันบอก
กริจรักวา หลังจากนั้นวาแยกย้ายออกจากบ้านไป
กริจตามหาไม่เจอตายหาแล้วทองของเขาไปไหน
ทำยังไงดีไปแจ้งความแจ้งความตามหาไม่เจอ
พิมพ์นางสาวเท่าไหร่ก็ไม่เจอนางยังไงก็ไม่เจอ
ปรากฏพิมพ์นายเครียดคนก็ส่งข้อความเข้ามา

เหมือนในหนังอะ อะไรแบบนี้

เป็นเขาเลย เป็นคนนี้เลย เป็นนาย โอ้

ทำไมมีเซ็กกันเท่าไหร่ทำไมไม่มีลูกไม่มีอะไร

คือกริจเนี่ยบอกเลยว่ามีเซ็กกับครูวาคนนี้ครั้งเดียว

คือเขาบอกว่าฟิลมันไม่ใช่ไม่ใช่อะเขาก็เลยแบบ

บอกว่าถ้าเกิดผู้ชายแบบมีกับอะไรกับกระเทยที่แปลงเพศ

ปรากฏว่ามันมีผู้เสียหายอีกคนนึง

ไม่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์จากคนคนหนึ่งชื่อว่าเบียร์
เบียร์เนี่ยมีประกาศขายมอเตอร์ไซค์ดาวหมื่นแปด
แล้วก็ผ่อนต่อเดือนประมาณ สามพัน สี่พัน บาทประมาณอย่างนั้นน่ะ
แล้วครูวาเนี่ยก็ไปติดต่อไปซื้อ

แนนซ์ก็ตามมาหาไอ้เบียร์เจ้าของมอเตอร์ไซค์
เบียก็เครียดทำยังไงดีก็ประกาศตามหาครูวาเนี่ยแหละ

ถ้าเกิดว่าโกงนะไปตามได้เลยโรงเรียนสตรีเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ ไปหาผอก็ได้ แล้วตัวเองไม่ได้
ปรากฏว่าโดนจริง
เขาก็เลยมีการประกาศตามล่าครูวากัน

ครูวาเนี่ยสุดท้ายแล้วทำไมรู้ไหม
ไปจ้างผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าแป้ง
บอกว่าให้แป้งเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ไปคืนเบียร์หน่อย
แล้วแป้งเนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยเป็นแฟนของครูวา
แป้งเนี่ยเป็นแฟนผู้ชาย

แล้วครูวาเนี่ยเคยเอาทองของแป้งไปสามบาท
ทั้งหมดกี่คนเท่ากับผู้ชายสามคนแล้ว
แล้วปรากฏว่านี่อันนี้คือเบียร์
เบียร์ออกมาเอาเสร็จปุ๊บตำรวจมาล็อกแป้งเลย
เห็นไหมตำรวจล็อกแป้งเลย
นี่ ตุ๊กแกรักแป้งมาก ทำไมอะ
ตุ๊กแกรักแป้งมากตำรวจเกาะแป๊ะ

คือแป้งเนี่ยโดนครูวาเนี่ยนะ
จ้างมาบอกว่าแป้งถ้าเธอไปเอามอเตอร์ไซคันนี้ไปคืนให้เบียร์นะ

แป้งก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปคืนเบียร์เพราะไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรกันแน่ อืม
ปรากฏว่าพอไปถึงนี่เบียร์นี่เบียร์คนนี้เบียร์เจ้าของรถ

เรื่องใหม่ต่อจากตุ๊กแกรักแป้งมาก

รวบตึงเหรอแล้ววาอยู่ไหน

ว่าตัวตัว วานเนี่ยสมมุติจะมีอะไรกันเนี่ย ต้องขอเข้าห้องน้ำก่อน เพราะมันเหมือนรู้สึกว่า
ขอโทษนะฮะ เออมันมันไม่มันไม่ได้มีเรื่องของการหล่อลื่น ความหล่อลื่น
ก็เลยต้องขอเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จออกมาปุ๊บ กินใหญ่เลย ลื่น
ออกมาลื่นลักษณะเหมือนกับเข้าไปใช้วัสลีนหรืออะไรก็ไม่รู้อะ อืม
เขาว่าอย่างนั้นนะจริงแต่ว่าทางเจ้าเบ่าก็พูดมาอย่างนี้เลย
เขาพูดในรายการเลย เลอศักดิ์เขาบอกมาอย่างนี้เลย ผมก็ไม่ได้ไปนู่นนี่นั่นเขานะ
ถ้าเกิดปิดไฟทุกอย่างมืดโอเคทุกอย่างมันจะเนียน
แต่ถ้าเกิดเปิดไฟมันจะโป๊ะทันทีมันจะไม่เหมือน ฉันว่ามันไม่โป๊ะหรอก
เออเขาบอกว่า เขาบอกไม่รู้เลย แต่ความหล่อลื่นมันไม่มีจริง ไม่รู้
จนสุดจนสุดท้ายเนี่ยเขามีปัญหากันแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน
เรื่องของเงินที่หายไปแล้วก็สร้อยทองคำที่เขาให้ไปอีกสองบาทก็หายไป
เลิกกัน หลังจากนั้นเขาพยายามตามหาตามก็ไม่เจอนะอืม
ปรากฏว่าเมียเก่าเขาที่หย่าไป

ว่าคนนี้เป็นผู้ชายนะเขาถึงได้ถึงบังอ้อ
แล้วปัจจุบันนี้เลอศักดิ์ก็กลับไปอยู่กับเมียเก่า เก่งเก่ง

นุกสนุกเธอว่า จริงเหรอเสียงเนียนไหม อะลองฟัง เสียงเนียนนีก็ไม่ยอมรับ
ดู ไง ครับ อืม ไม่ได้ปิดหรอกค่ะโรงเรียนปิดเทอมเราก็ต้องเคลียร์งานออนไลน์ ก็มีบ้างค่ะมีบ้าง
ปิดเทอมก็มีกลับไปเคลียร์งานบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ จะถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อย แต่ว่าเป็นอาชีพที่เรารักแล้วอาชีพที่เราเลือกแล้ว คนเราทำอะไรก็จะต้องทำให้มันสุด
สุก ทุกอย่าง แซ่บอีหลีนอ แซ่บอยู่ค่ะ หน้าสดสวยมากครับวา สวยหรือน่ากลัวคะเนี่ยหน้าสด ไป กับเขา
นี้เนี่ยเขาก็โทรศัพท์เข้ามาในรายการแล้วก็พูดคุยกับอดีตสามีเขาด้วยเขาก็บอกว่าคุณเอหรือคุณเลอศักดิ์เนี่ยเป็นคนดี
แล้วก็สิ่งที่เขาได้ไปคือเหมือนกับได้ด้วยความเสน่หา

อะไรอย่างเงี้ยส่วนในมุมของทางฝั่งเอ่อ
เบียร์เบียร์ไม่ใช่กริดคนแรกสิ

เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาทองเนี่ยไปนะเขาก็ยังเอาซื้อกลับมาคืนให้นะไม่ได้เอาไป
เขาบอกว่าเขาเอาเงินอันนี้ ไปจ่ายค่าของผมก็ถามว่าของคืออะไร
ของก็คือปุ้นที่กริดดูดนั่นแหละแล้วเจ้าของก็โทรมาทวงเงิน
ก็เลยไปจ่ายค่ากัญชาให้
ตลกตลกตลกไม่แต่นางเก่งนางมีผัวยังไงสี่ห้าคนวะ
เราไม่รู้สักคนด้วย แล้วตอนนี้ผู้เสียหายเป็นสิบคน
วาย นางเลิศเนอะ
ขนาดในชีวิตนี้หนูเกิดมาเห็นคุณแม่สวยที่สุดเลยนะแม่ทำไม่ได้ขนาดนี้เลยอะ คุณแม่มี สอง ปาก
คนส่วนมากก็เสียให้เยอะกว่าได้อะ ตาย
พี่เมย์สวยขนาดนี้ได้เยอะสุดแค่คนสองคนเอง
งจี้หยุดไปเดินหน้าเซเว่นดึกดื่นไปเดินผ่าน
แองจี้บอกว่าไม่ได้เลยสักคน อุตส่าห์ใส่เนี่ยดู ไม่ใช่นั่น
หลอกได้ยังไงเยอะขนาดนี้นางหลวยขนาดไหนวะ

แบบเป็นคนที่แบบเป็นคนดีคอยดูแลเทคแคร์
แต่งคุณแม่คือหน้าสดอะก็ยังไม่รู้แหละ
แต่แต่งสวยจริง เดี๋ยวนี้กระเทยก็แต่งหน้าเก่งนั่นแหละ
อาจจะเป็นคนดูแลดีดูแลเก่งเอาใจเก่ง
แปลงแล้วนะมันจะดูแลตัวเองมากกว่าผู้หญิง
จำเอาไว้มันจะสวยกว่าผู้หญิงเยอะ
ฮอร์โมนเขาถูกหายไปแล้วไงฮอร์โมนเพศชายอะ
นางเทคฮอร์โมนตลอดไงแล้วแบบว่าต้องยอมรับ
ถ้าสมมุตินางเทคฮอร์โมนตั้งแต่เด็กทุกอย่างมันจะเล็กหมด
แขนขาเล็กหมดก็ดูแต่ละคนที่แบบว่าหลังหลัง

สวยกว่าชะนีสวยกว่าผู้หญิง
เคล็ดลับการกินยาหกเม็ดสวยเจ็ดเม็ดตาย

ก็จะมีฮอร์โมนเพศฮอร์โมนนั่นฮอร์โมนนี่
หกหกเม็ดเนี่ยกินแล้วจะสวย

ถึงเม็ดที่เจ็ดเมื่อไหร่ตายทันทีเพราะเม็ดที่เจ็ดคือจะทำให้ตัวเองขาวซีด
ก็คือกินยาห้าเม็ดเลือดแดง
ดูดิมันจะขาวกันแองจี้อยู่
ขาวหยุดซีดสี่สิบเอ็ดนาทีมึงเห่าอะไรกันไปอะมึงบ้าหรือเปล่า

เหลือยี่สิบนาที เบรกก่อนค่ะสักครู่เดียว เบรกมาสามนาทีแล้วหลังจากนี้ ลืมเบรก นี่เบรกแรกเหรอ อีตั๊กนี่แหละอย่างเงี้ยจริงๆ

ไปที่ยอดดอยที่เชียงใหม่เขาบอกว่าหนาวแล้ว
แล้วตอนนี้นะคะเหมือยขาบหรือว่าแม่คณิ้งแรกของปีเกิดแล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพบที่บริเวณกิวแม่ปานกมสี่สิบ
ก็อยู่ทางซ้ายมือนะคะแล้วก็บริเวณยอดดอยอินทนนท

เพราะอุณหภูมิที่ยอดดอยวัดได้สี่องศาแล้วค่ะ
สูงสุดสิบหกองศา อุณหภูมิที่จุดชมวิวกิวแม่ปาน
ได้สามองศาที่ทำการอุทยานวัดได้สิบสององศาค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิคาดว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่อง
ทางอุทยานแห่งชาติก็เตรียมรองรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ
สำหรับสถิตินักท่องเที่ยวเข้ามาในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ตอนนี้ก็
พฤศจิกายนนักท่องเที่ยวคนไทย สี่พันสามสิบสาม คน
ท่องเที่ยวต่างชาติแปดร้อยสามสิบสามคน
รวมทั้งหมดของนักท่องเที่ยวก็เป็น สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะคะ
ซึ่งเขาก็คาดการณ์ว่าอย่างที่บอกอุณหภูมิจะลดลงเรื่อย
คนก็แบบว่าแห่กันไปเที่ยวเนาะช่วงนี้เหมือนขับมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
นี่ส่วนชาวอีสานคืนนี้เขาบอกหลังจากคืนนี้
หลังเที่ยงคืนวันนี้นะฮะก็จะแบบว่า
อุณหภูมิจะลด หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
นี่ไงเมียหลวงโผล่จริงเธอ

เรื่องข่าวแรกเรื่องหวยจากกรณีของนางสาวพรธิดาชำนาญเวทอายุยี่สิบสามปี
พร้อมพี่สาวก็ไปแจ้งความว่าสามีคือคุณวิจักรเนี่ย
วรรณประสิทธิ์อายุสามสิบสี่ปีเนี่ยที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่

ล้านบาทก็ไปแจ้งความบันทึกประจำวัน

ปรากฏว่าสาเหตุที่จะต้องมาแบ่งให้สองล้านเนี่ย

ก็อย่างที่พี่หนุ่มเล่าวันนี้ข่าวออกแล้วนะฮะ
เนื่องจากวันนี้มีคนมาปรากฏตัวแล้ว

ถ้าสมมุติเด็กคนนี้หมายถึงว่าชื่ออะไรนะ
ธิดารัฐเนี่ย พรธิดาพรธิดาได้สามล้าน
เขาจะแจ้งความเล่นชู้กับผัวอย่างที่พี่หนุ่มพูดเลย
แต่ถ้าสมมุติทุกคนสามคนเราสามคนผัวเมียแบ่งกัน
คนละสองล้าน Everything Jingle Bell จบ

ก็คือว่าจริงตอนนี้ต้องดูว่าภรรยาที่ออกมา
คนนี้เขาจดทะเบียนสมรสกับคุณพี่ผู้ชายไหม

เป็นจริงแต่ตอนเบื้องต้นตอนนี้มีคนออกมาแล้วว่ามีโอเคแหละ
ที่ก็มันอาจจะตรงแบบว่า มันจะตรงกันได้อย่างนี้ไงพี่ว่า ลวงไหม
ทำไมอยู่ดีผัวจะมาขอลดไปถ้าเป็นผัวเมียกันจริงแค่ว่าล้านเดียวสาม

ทำไมอยู่ดีผัวอีกคนผู้ชายจะให้สองล้าน
แล้วอีกล้านหนึ่งไปไหนสรุปอยู่ดีเนี่ยก็บางอ้อแล้วไง
เขามีคนมาทวงสิทธิ์อ้าว คุกด้วยกันไหม

จากที่จริงแบ่งกันเงียบไม่ต้องบอกใครดีกว่าไหมเนาะ

เอ้าไปดูนี่ก่อนเจ้าสัวนะ
เจ้าสัวเขาช่องไงเป็นโสดมาสิบปี
วิวาเจ้าสาวอายุห่างกันห้าสิบปี

ล้าน อ่า
คุณชนะจิระเลิศพงศ์อายุเจ็ดสิบปีนะครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัทเขาช่องอุตสาหกรรมหนึ่ง

เข้าพิธีวิวากับเจ้าสาวอายุห่างกันถึงห้าสิบปีนะครับ
สินสอดเนี่ยคือ ยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับชื่อเชษฐาสองทวีภู
ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า
ห่างกันกว่าห้าสิบปีเจ้าบ่าวโสดมานาน
อายุเกือบเจ็ดสิบปีในที่สุดก็เจอเจ้าสาว
ผมได้สัญญากับเจ้าบ่าวเมื่อสิบปีที่แล้วว่าเมื่อไหร่แต่งงาน

จะกลับมางานแต่งงานท่านให้ได้
ดีใจด้วยครับทั้งพี่ชายและน้องสาว
ว่าแต่สงสารเพื่อนเจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าสาว
ที่คุยกันไม่รู้เรื่องนี่สิ

ทั้งนี้ ภาพดังภาพดังกล่าวกลายเป็นกระแส อายุห่าง กันสิ

แต่ไม่มีการเปิดเผยชื่อของเจ้าสาวคนสวย
มีเพียงตัวเลขสินสอดที่เพจปิ๊กเกลียนก็เปิดขึ้นมานะครับ
พร้อมระบุว่าเจ้าบ่าวเป็นโสดมานานกว่าสิบปี

นี่ น่ารักนะ จริงๆแล้วก็ได้นะไม่เห็นเป็นไรเลยน้องผู้หญิงน่ารัก น่ารักน่ารักเลย

คุณพระดำอย่างนี้ถ้าแบบต่อไปคุณอายุมากอะไรอย่างนี้

คุณก็อยากจะมีสมมุติมี
ฉันคงเข้าวัดแล้วล่ะเธอฉันคงไม่มาหมกมุ่นเหมือนเธอ

ไม่ฟุ้งซ่านวันนั้นก็คงมันไม่มีงานทำแล้วเหรอเนาะอายุขนาดนั้นน่ะ

คุณอาจจะต้องการใครดูแลชีวิตคุณหรือเปล่า
เก็บเงินมันไว้เยอะทุกวันนี้
เพราะว่าเก็บเงินตอนเราเราเก็บไม่มากเท่าไหร่นะ

ปากดีเก็บเงินแหมเก็บเงินผู้ตัวเอง
ผมเห็นคุณไล่แจกคนนู้นคนนี้ผู้ชายของคุณเต็มไปหมดอะ
ปากบ่ายไปแจกใครตัวเองยังไม่มีจะกินอยู่แล้วเลย

นี่แหละเขาไปไถเอาไม้ไปตั้งกี่ตัน
เขาเอาไม้ไปกี่ไม่รู้กี่โอ้โหกี่ไร่กี่ไร่นั่นน่ะ

กลายเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่โยงว่ามีความสัมพันธ์กับแม่มณี
เฟรนด์คุณนะมณีนะเจ้าแม
เจ้าเจ้าแม่แชร์เนี่ยที่ตอนนี้โดนรวบตึง

กับหนุ่มแท็กพระรันยูเนี่ยคุณแท็กออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ครับ
ภาพที่เห็นคือภาพในหนังในหนังเธอ
มีฉากเลิฟซีนผมต้องเข้าฉากกับเขา
ส่วนที่เขียนเพ้ออะไรในเฟซบุ๊กนะอันนั้นผมไม่รู้
ผมไม่ได้ตามเขาส่วนเรื่องบนรถไม่มีหรอกครับ
รถมันแคบทำได้ไม่กี่ท่าว่ะ
เอาตรงผมไม่ซีเรียสเราเล่นละครถ่ายกับเขามันก็มีบ้าง

แล้วนี่คือภาพเขาเล่นหนังเหรอก็ไม่ได้เขาเล่นหนังเหรอ

ไม่เขาทำรายการเธอก่อนหน้านี้จริงนะตอนอีแท็กไปร่วมรายการกับเขาอีไนกี้ไปร่วมรายการกับเขา
อีกคนนึงที่ยังแม่มณีหนีเที่ยวก่อน

เออมณีเทคเงินคอนแท็กไปแล้วไงเกือบแล้วไงเธอ
เนี่ยเขาเล่นหนังด้วยกันเดี๋ยวเขามีอีกหลายผลงาน

ไม่รู้เรื่องเดียวกับที่เขาถ่ายที่เปิดกล้อง
พี่เปิดกล้องไปแล้วสองคิวหรือเปล่าที่เป็นอะไรอะ

ถ้าผมกินผมก็บอกว่ากินถ้าไม่ได้กินผมก็บอกไม่กิน
กรณีนี้ไม่ได้กินผมทำแต่งาน
เขาจ้างผมไปเล่นหนังหนึ่งเรื่องแล้วทำรายการหนึ่งรายการ
ส่วนตัวเราไม่เกี่ยวกับเขาอยู่แล้วโอเคจบ นะ

อีกอันหนึ่งก็คุณเบลล่าเขาก็ตอบชัดเจนนะคะ
โยงดราม่านางเอกน้อยสีรับเงินหลักล้าน
แต่งานไม่ขยับอยู่ดีก็ถูกจับโยงชื่อเข้าไป
ร่วมวงในประเด็นดราม่าที่เป็นข่าวซุบซิบจนได้นะคะ
สำหรับสาวเบลล่ารานี
คนวงในก็ออกมาแฉว่านางเอกช่องน้อยสีนี่เนี่ย
นองว่าแบบรับเงินค่าจ้างหลักล้านให้ช่วยโปรโมทสินค้า
แต่สุดท้ายกลับอิดออดไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือ
ในการโพสต์ลงโซเชียลสักเท่าไหร่นะคะ
บรรดาลูกค้าเริ่มอืมระอากับพฤติกรรมของเธอ
ล่าสุดเบลล่ารานีเองเขาก็เปิดเผยบอกว่าปกติเนี่ย
ตนไม่รับงานรีวิวหรือว่างานโปรโมทสินค้าอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่เบลเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ย

แล้วอีกอย่างในสัญญาเขาก็ระบุอยู่แล้ว

เพราะว่าโดนโยงจนชินแล้วน้องว่าอย่างนั้น
วันนี้ไอ้เบ้นไอ้มิกโดนหลอกสั่งปูไข่เยิ้ม
สงสารมันจังเลยพี่หนุ่มอ่านสิคะข่าวคุณไง พี่มิก
ทำไมทำไมเหรอทำไมเหรอก็สคริปต์อยู่ข้างหน้าทำไมเหรอได้ยังไงล่ะ

เออเป็นการเชื่อมโยงข่าวคุณเข้าใจนิดนึง

อ่านสิอ่านข่าวสคริปต์อยู่ข้างหน้า

ก็รู้ว่ามีคนบอกว่างานงานบอกกระทรวง
ให้พี่หนุ่มเล่าใช่ไหมพี่หนุ่มเล่าพี่หนุ่มเล่า

ล่าสุดถูกมิจฉาชีพหลอกให้ทำอาหาร
ที่เจ้าตัวเป็นเจ้าของกิจการส่งไปเป็นร้อยร้อยกล่อง

แต่พอถึงวันรับอาหารกลับพบว่าถูกหลอก
โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมบอกว่าถ้ามีคนมาหลอกสั่งของจากเราเป็นอาหารจำนวนมากมายหลายร้อยกล่องโดยบอกว่ากระทรวงจุดๆ

พอถึงเวลาจริงกลับกลายเป็นว่าทางกระทรวงแจ้งมาว่าไม่มีการจัดงาน
และบุคคลนี้ลาออกจากกระทรวงไปนานมากแล้ว
เราสามารถจัดการยังไงได้บ้างครับ

ซึ่งงานนี้นะครับมีหลายคนเข้ามาให้คำแนะนำ
โดยบางคนก็บอกว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับ

คู่แข่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะเวลาไปอ่านคอมเมนต์คนเข้ามาเขียนกันเยอะมากอะมีแบบหลายเหตุการณ์มากอะ ไม่แล้วคือเขาก็แบบ เออเขาตั้งใจทำ ตั้งใจทำ
แล้วเขามีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย พี่ร้อยชุดเยอะนะ อ่าปูชุดหนึ่งเขาก็ไม่ถูก แพงแต่รู้สึกที่นี่เป็นข้าวกล่อง
เป็นข้าวผัดหรืออะไรมีอะไรบ้างหลายอย่าง
แต่ก็สงสารมันก็ไปปูไข่เยอะหมูมันอร่อยจริง พูดแค่นั้นจริงอร่อยจริง

ส่งให้มดดำกินตลอดแล้วมดดำก็ไม่ได้จ่ายตังค์ด้วย
หรือนี่หรือเปล่าดาราช่องน้อยสีหรือเปล่าคุณแม่

ช่องคุณแม่ก็น้อยสีแต่มีแค่สองสีนะขาวกับน้ำเงิน

ใช่อีบ้า นุ่มอย่าชั่ว
หนุ่มไอ้บิ๊กไอ้เบ้นมันก็ส่งให้ฉันเธออย่าเลว
เธอพูดกูไปต่อไม่ถูกเลยอะ

มันก็ส่งให้ทุกคนอยู่แล้วส่งให้หนุ่มด้วยทำไมหนุ่มไม่พูด
ไม่ได้ส่งให้ผมล่าสุดเนี่ยเขาจะส่งมาให้ผมนะเนี่ยจริง

ล่าสุดเลยเนี่ยวันนี้เลยเนี่ยบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งมาให้
วันพุธจะส่งมาให้กินผมไม่เป็นไรบอกผมเกรงใจมิกอะไรอย่างเงี้ยแบบ

ถ้างั้นเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อดีกว่าเดี๋ยว

หนุ่มกัดกูแล้ว หนุ่มเลวเวลายิ่งจะไม่ค่อยจะมีจะด่าอยู่
หนุ่มชั่วแล้วอย่างนี้ ไข่เยอะ

เบรก เบรกแล้วไม่มีเวลาเหลือแล้ว

มีคนคุยกันหนาหูในเรื่องนี้นะแต่ยังไม่ฟันทง

เมื่อกี้ตอนปุ๊บต้องอ่านเลยต้องอ่านถ้าหนุ่มอ่านข่าวฉันไม่อ่านแล้ว

ฉันเบื่อแล้วที่จะต้องมานั่งเห่าไม่เอาไม่ไหว
เจ๊เผือก เจ๊เผือกอ่านไปนะนะ

คนนี้ถือว่าเป็นเบอร์ต้นของช่องที่ออกสื่อ
รักหวานชื่นกับแฟนสาวที่กำลังคบกัน
ส่วนแฟนสาวก็เป็นนางเอกที่ดาวรุ่งพุ่งแซง
ขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นของช่องเหมือนกัน
มาช่วงนี้มีคนจับโป๊ะว่าพระเอกคนนี้ไปเที่ยวไหน

แต่ในขณะเดียวกันห่างไม่กี่วัน
นางเอกรุ่นน้องร่วมช่องก็จะลงรูปตาม

เขาก็บอกว่าแต่ในขณะเดียวกันหากไม่กี่วัน

ไม่ใช่ครั้งเดียวนะที่บังเอิญแบบนี้
ทั้งคู่ยังไม่มีผลงาน
ร่วมกันชื่อว่าข่าวเก่า

จนก็เคลียร์ไปหมดแล้วอันนี้แหละเห่าจริงถ้าอ่านเนี่ย

ในนั้นต้องเขียนว่ามดนะ ปรางปราง
ผมอ่านไปแล้วไง ฉันได้เงินเท่ากับปรางอืม
ที่ถูกมือดีแอบอ้างนำรูปไปใช้ในทางเสียหาย

รูปใบปลิวใบหนึ่งมาให้ดูในลักษณะเป็นโฆษณาเชิญชวน
ให้ใช้บริการซึ่งมีภาพสวยของน้องปลางนั้นอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ
โดยเจ้าตัวนั้นโพสต์รูปดังกล่าวพร้อมระบุว่า

มีคนไทยอยู่เกาหลีเนี่ยส่งมาให้

นี่นะครับบอกว่าไปเจออยู่แถวย่าน
อะไร ยูยูยูเซโออะไรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ
ควรทำยังไงกับเรื่องนี้ดีอยากทำอะไรสักอย่าง

เนี่ยนะฮะก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ
ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้ดาราสาวนั้นติดต่อสถานทูตไทยในเกาหลี
ผู้ช่วยดูแลเรื่องการด้านเอาผิด เนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการแปลข้อความมาด้วยนะครับบอกว่า
ซึ่งในโฆษณาเนี่ยเขียนว่าเป็นคลับสาวเวียดนาม
ชั่วโมงละแปดหมื่นวอนประมาณสองพันแปดสิบบาทนะฮะ
มีสาวมากมายมันให้เลือกนะ

แต่อย่างไรก็ตามทุกคนนั้นก็ต่างเป็นกำลังใจให้กับน้องปลางนะครับ
ใช่เนี่ยเขาเขียนว่าเป็นแบบเหมือน
เป็นงานโฆษณาของร้านคาราโอเกะอันหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าเป็นสาวเวียดนามแต่แบบเอา รูปเขามาใช้เนาะ เยอะ

นี่คุณหญิงอภิษราอดีตนาราเซ็กซี่เขาป่วยไตวาย
แฟนพี่แจ๊คเชิญยิ้มค่ะ

ด้วยโรคไตวายแล้วก็ทรมานมามากกว่าสี่ปีแล้ว
ต้องวิ่งเข้าออกโรงพยาบาลจนตอนนี้เรียกว่าไร้งาน

คุณหญิงเขาเปิดเผยว่าตัวเองนั้นเป็นโรคไตวาย
ต้องรักษาตัวมาสี่ปีแล้วด้วยการฟอกเลือดทางเส้นแขน

ทำให้แขนซ้ายอ่อนแอบวมกว่าแขนขวา
ซึ่งตอนนี้จะเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนไต
หลังจากได้รับการบริจาคไตจากน้องชาย

ต้องประทังชีวิตด้วยการฟอกเลือดอาทิตย์ละสามวัน
ทำให้เงินเนี่ยหมดเลยนะคะไม่มีงานไม่มีเงินมาสามเดือนแล้ว
พร้อมกับให้เลขบัญชีในการสมทบทุนค่ารักษานะคะ
ที่นางสาวอภิษรารักชาติ
บัญชีออมทรัพย์ธนาคารกสิกรไทยนะคะ
ตอนนี้ก็มีเพื่อนดาราเข้าไป ร่วมสมทบทุนนะคะ
ก็ร่วมกระจายข่าวเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะตลกสาวหนูเล็กก่อนบ่าย
ก็โพสต์ภาพแล้วก็กระจายข่าวให้กับพี่หญิงอภิษราด้วยนะคะ

พี่เจี๊ยบ ใช่ไหม ใช่ ที่เคยไม่สบายใช่ไหมตอนนั้นเขาไม่สบายทั้งคู่ไง เนาะ โอเค